ความทรงจำและสัญชาตยานเป็นสิ่งที่สืบทอดมาแต่โบราณกาล
พฤติกรรมทางน้ำของคนไทยก็ยังปรากฏให้เห็นอยู่ทั่วไปรวมทั้งงานหัตถกรรม
เช่นปลาตะเพียนที่แขวนอยู่บนเปรย์
สิ่งที่เด็กทารกเห็นเมื่อลืมตาขึ้นเป็นครั้งแรก
คือสัญลักษณ์เตือนใจเราตั้งแต่ยังเป็นทารกว่า
ที่มาของวัฒนธรรมของพวกเรามีสภาพสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับน้ำ
อกจากนี้แล้วความรู้สึกเกี่ยวกับน้ำของคนไทย
ยังได้แสดงออกมาในงานฝีมืออื่นอีก
เช่นรถแห่งานพิธีเกวียนและรถสิบล้อ
โดยมีพญานาคเป็นเครื่องประดับ
และนี่คือสิ่งที่ย้ำเตือนถึงความผูกพันระหว่างน้ำ
และวิถีชีวิตของคนไทย ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนา